ตามความคืบหน้ากันต่อค่ะเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพหัวหินได้รับแจ้งว่าเด็กชายวัยสี่ขวบ
หายตัวออกไปจากบ้านเด็กชายธันวาจำเรินหรือว่าน้องสแนคนะคะ
ทางครอบครัวตอนแรกให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหา
สงสัยว่าน้องประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือน้องไปพลัดหลงอยู่ในป่ากล้วยแถวนั้น
มีป่ากล้วยพื้นที่หลายไร่เลยอยู่ใกล้กับลำห้วยสามพันนาม
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยครอบครัวของน้องสแนคบอกว่าน้องชอบเล่นกับสุนัขสองตัว
ชื่อเจ้าก้าวสีน้ำตาลกับเจ้าท็อฟฟี่ตัวสีดำ
แล้วสุนัขสองตัวนี้ตัวเปียกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามหาที่ลำห้วยตอนแรกจะตามหาในป่า
เปลี่ยนไปตามหาที่ลำห้วยดีกว่าแล้วก็มีรอยเท้าสุนัขที่ลำห้วยจริง
เดินตามรอยเท้าสุนัขลงไปในลำห้วยปรากฏว่าน้องสแน็คจมน้ำอยู่ในลำห้วยนี้นะคะ
คือดูเหมือนน้ำจะตื้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดินลงไปแรกเนี่ยตื้น
แต่อยู่ดีมันลึกแบบฮวบเลยลึกเป็นเมตรเลยนะคะ
อันนี้คือลำห้วยสามพันนามตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
วันนี้ครอบครัวได้รับศพน้องสแนคไปทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่สารากลางหมู่บ้านทุ่งลามอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของแม่น้องสแนคนะคะครอบครัวเสียใจมากโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่สุนิสาทองหอมอายุยี่สิบแปดปีคุณแม่ร้องไห้เป็นลมไปหลายรอบเลย ครับ
ส่วนคุณพ่อนะคะนายกิติพงศ์ทวีสุขอายุสามสิบสี่ปีเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานช่วงบ่ายโมงครึ่งป้อนข้าวลูกชายเสร็จก็ออกจากบ้านที่อยู่ในสวนกล้วยนะคะ
ที่บ้านหนองขอนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันให้ลูกเล่นอยู่กับเพื่อนบ้าน
ซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้ก็คอยดูแลลูกชายให้อยู่ประจำอะค่ะส่วนภรรยาไปทำงาน
ออกจากบ้านไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้รับโทรศัพท์ว่าลูกชายน้องสแน็คเนี่ยค่ะหายไป
ให้พ่อรีบกลับบ้านเพื่อช่วยกันตามหาลูกพอกลับไปพบว่าสุนัขตัวสีน้ำตาลที่ชื่อว่าเจ้าก้าวอะค่ะ
ที่น้องสแนคชอบเล่นด้วยเนี่ยตัวเปียกก็เลยคาดว่าน้องจมน้ำแน่
ปกติน้องจะเล่นอยู่ในสวนกล้วยกับสุนัขสองตัวนะคะเจ้าก้าวกับเจ้าทอฟฟี่
แต่ปรากฏว่าสุนัขตัวเปียกก็เลยไปตามหาในลำห้วยอะค่ะ
เขาก็ลองตามผมผมก็บอกว่าอยู่กับยายเนี่ยครับเขาก็ไปที่ยาย
ก็นั่งรถไปกับเขาไปตัดยา
แล้วน้องหายไปเลยเขาไปทำยายอีกคน
หาย ผมก็ทีแรกผมก็ว่าแอบรับแล้วรักมัน

มันก็วิ่งไปเห่าตรงนั้นนะครับ
วิ่งไปตรงนั้นขักหมดเลยยานล่มหมดเลย
ก็เลยมูลที่ว่างมหาตรงนี้แหละ
พอหลงหาเพราะว่ามูลนิธิเดินไปก็ตกลงไปเลยก็เจอเลยครับ
มันเดินลงไปมันลึกอะที่ตรงอื่นมันตื่นหมดนะครับ

ยังพอเดินเดินไปแล้วก็ตกลงไปเลยอะ
เนี่ยค่ะตามที่คุณพ่อให้ข้อมูลคือ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมเขาก็ช่วยกันตามหานะคะ
ก็คือตอนแรกใช้วิธีการเดินเดินเรียงหน้ากระดาน
แล้วก็ไปหาในลำห้วยคุณพ่อก็ไปด้วยช่วยกันหานะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมที่พบศพน้องนะคะ

เล่าให้ฟังว่าก็เดินไปในลำห้วยนะคะ
น้ำก็ดูเหมือนตื้นนะเดินไปแรก

จากน้ำตื้นอยู่แค่ระดับหน้าแข้งอะค่ะ
ปรากฏว่าพื้นดินคือลึกแบบลึกทันทีอะครับ
เป็นถึงระดับหน้าอกน้ำสูงสักประมาณเมตรครึ่งได้
ตรงนั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยเอกใจว่า
อยู่ดีมันลึกควบลงไปแบบนี้

แล้วสุดท้ายก็เจอร่างน้องสแน็คจริง
จมน้ำคว่ำหน้าอยู่ที่ก้นลำห้วยนะคะ
ก็เลยคาดว่าน้องน่าจะไปเล่นกับสุนัข
แล้วก็สุนัขไปเล่นน้ำก็เลยไปเล่นในน้ำด้วย
แล้วก็พลัดตกลงไปจมน้ำเสียชีวิตนะคะ